แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงด้านเมืองท่องเที่ยวของไทยอีกแล้ว
เมื่อวานนี้มีผู้ไปพบศพนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมัน
เป็นศพที่ถูกทิ้งเอาไว้หมกศพอำพรางเอาไว้บริเวณโขดหินที่เกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีนะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่านะฮะ
ที่ไทยทอยมีร่องรอยการถูกตีด้วยของแข็งจนคอหักที่ศีรษะกับใบหน้าเนี่ยก็มีร่องรอยการถูกของแข็งกระแทกจนเป็นบาดแผลชะกัน
แล้วก็ถูกหมกศพอำพรางเอาไว้ที่โขดหินแถวเกาะศรีชังนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวเขาไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นนะคะแล้วเขาสังเกตเห็นเอ๊ะใครมานอนอยู่มองไปใกล้ๆอ้าวเป็นศพของชาวต่างชาติก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ใช่แล้วมันก็เอาพวกใบมงใบไม้อะไรมาปิดเอาไว้คิดว่าคงจะปิดมิตรมั้ง
ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวไปเห็นนะครับก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้นะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็มีความคืบหน้าของคดีแล้วครับ
เพราะว่าสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่บริเวณโขดหินทางขึ้นยอดเสาธงพระจุลจอมเกล้าหมู่หกตำบลท่าเทววงศ์อำเภอเกาะศรีชังจังหวัดชลบุรีในท้องที่ของตำรวจสภ.เกาะศรีชัง
ผู้เสียชีวิตชื่อนางสาว บิลเตอร์มิเลียม เป็นชาวเยอรมันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะอยู่ที่ซอกหินนะ
ศพเนี่ย ตอนที่พบเนี่ยก็เห็นศีรษะกับขาสองข้างแล้วก็แขนสองข้างที่โผล่ออกมาที่ลำตัวถูกก้อนหินหลายๆก้อน
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วก็ใบไม้กิ่งไม้ปกคลุมเอาไว้ สวมเสื้อชั้นในแล้วก็สวมผ้าถุงลายสีน้ำเงิน
นักท่องเที่ยวที่ไปเจอศพคนแรกบอกว่าตอนนั้นกำลังเดินหามุมถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
หันไปเห็นบริเวณจุดเกิดเหตุลักษณะคล้ายมีคนนอนอยู่เดินเข้าไปดูใกล้ใกล้พบว่าเป็นศพหญิงชาวต่างชาติ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจสภเกาะศรีชังนะครับ ขณะที่มีพลเมืองดี ที่เป็นชาวบ้านที่เกาะสีชังให้เบาะแสกับตำรวจบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งลักษณะต้องสงสัยเดินลงมาจากจุดเกิดเหตุเมื่อเย็นเมื่อวานนี้เดินลงมาคนเดียว ด้วยท่าทีรีบร้อน แล้วมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ค่ะ
ตำรวจก็ขยายผลต่อนะฮะชุดสืบสวนของสภ.เกาะสีชังแล้วก็ภูธรชลบุรีกระจายกำลังทั่วเกาะสีชัง ตรวจสอบคนเข้าออกเกาะทุกคนเพื่อหาเบาะแสผู้ต้องสงสัยกระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานนี้ สามารถไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับ
ชื่อว่านายรณกรร่มรื่นหรือว่านายกรอายุยี่สิบสี่ปีเป็นลูกจ้างเทศบาลเก็บขยะในทะเลอยู่บ้านเลขที่แปดสิบสามหมู่สองตำบลท่าเทววงศ์อำเภอเกาะศรีชังจังหวัดชลบุรี
จับได้ที่บ้านพักนะฮะแล้วก็นำตัวมาสอบสวนเลย เมื่อวานนี้สอบสวนอยู่ที่สภ.เกาะศรีชังนานสามชั่วโมงกว่า
จนกลางดึกที่ผ่านมาพลตมตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเดินทางมาที่เกาะศรีชัง
มาสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
พลตมตรีนันทชาติบอกว่าทีแรกเนี่ยนายรณกรปฏิเสธนะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นในบ้านพักไม่เจอเสื้อผ้าหลักฐานอะไรเลย
จนไปตรวจเจอที่หลังบ้านเนี่ยพบเสื้อกางเกงเปื้อนเลือดจำนวนมาก
นี่คือชุดที่นายรณกรสวมใส่ตอนที่ไปก่อเหตุแล้วเอาไปทิ้งไว้หลังบ้าน
ก็ไม่เจออะไรเลย เราก็ได้ทำการซักถามจนกระทั่งผู้ต้องหายอมจำนนต่อด้วยหลักฐานบางอย่างที่เรามีทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็รับสารภาพว่าเขา
ก็รับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานอะโอ้โหยังคงกล้าปฏิเสธนะตอนแรก
มันโหดจริงนะเดี๋ยวฟังพฤติกรรมเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหมันมันยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
บ่ายโมงวันนี้ครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
แล้วก็ในตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับก็เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มาร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายรณกร
ใช่ค่ะก็แจ้งข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ข่มขืนกระทำชำราวปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหรือกระทำการใดๆแก่ศพ
เราจะจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูเป็นแบบกราฟิกนะคะ
ก็จะเป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
เขารับสารภาพแบบนี้นะคะนายรณกรบอกว่าเห็นผู้ตายหน้าตาสวยค่ะ
แล้วก็มาคนเดียวค่ะ ก็เลยตามผู้ตายมา
คือผู้ตายเขาขี่รถจักรยานยนต์แบบเช่าในพื้นที่อะอืมก็ตามเข้ามาครับ
จุดเกิดเหตุเป็นโขดหินนะคะลักษณะเป็นเนินเขา
เป็นทางขึ้นยอดเสาทงพระจุลจอมเกล้า
นายรณกรพยายามจะเข้าไปคุยด้วยพยายามถามชื่อ
แล้วก็ไปขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาอะดื้อแบบนั้นเลยอะ
เขาไม่ยอมสิเขาก็พยายามขัดขืนก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
แต่ผู้ตายสู้แรงไม่ไหวนายรณกรก็เลยข่มขืนผู้ตาย
สำเร็จความไคร้ จากนั้นนะคะผู้ตายเขาก็พยายามวิ่งหนี
ตามคำรับสารภาพของนายรณกรบอกว่าก็กลัวว่าถ้าปล่อยให้หนีไปได้
ผู้ตายจะต้องไปบอกคนอื่นหรือไปแจ้งความแน่ก็เลยไม่ปล่อยให้หนี
วิ่งตามไปฉุดไปรั้งแล้วก็ต่อสู้กันอีกค่ะ
ผู้ตายเสียหลักล้มลงบนโขดหินนายรณกรก็เลยหยิบก้อนหินที่อยู่ใกล้ใกล้
มาทุบหัวผู้ตายหลายครั้งแล้วก็ใช้ก้อนหินหลายก้อน
ทุบที่บริเวณหน้าผากที่หน้าด้านซ้ายที่ท้ายถอย
จนเขาแน่นิ่งไปอะค่ะ จากนั้นนะนายรณกรก็ ลากผู้ตายคือลากหัวเขา
ดูสิดูความโหดเยี่ยมนะลากเขาลงมาจากเนินเขา
สูงสักประมาณสิบขั้นบันไดได้นะคะเอาไปทิ้งเอาไว้ตรงซอกโขดหิน
แล้วก็เอากิ่งไม้ใบไม้ก้อนหิน มาวางทับเอาไว้อำพลางศพ
คงคิดว่าไม่มีใครเห็นแล้วก็รีบหลบหนีกลับบ้าน
เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดไปทิ้งเอาไว้หลังบ้าน
แล้วก็ถูกตำรวจจับตัวได้ที่บ้านนะคะตำรวจบอกว่าพฤติกรรมโหดเยี่ยมถึงขั้นที่ว่า
พอฆ่าเขาทิ้งศพเขาหนีกลับบ้าน
ไปนอนสูบบุหรี่อย่างสบายใจอยู่บ้านนะคะตำรวจบอกแบบเนี้ย
โอ้โห ที่คลุมหน้านี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
ในการที่จะ ปกปิดใบหน้าอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะ แม่
จากการสอบสวนนะครับ ทำให้ทราบว่าผู้ตายคือนางสาวบิวเทอร์มีเรียม
อายุยี่สิบเจ็ดปีชาวเยอรมันเนี่ยเธอมาเที่ยวพัทยา
แล้วก็มาแวะเที่ยวที่เกาะศรีชังนั่งเรือโดยสารข้ามมาจากศรีรชา
ตอนเที่ยงของเมื่อวานนี้เองนะ นั่งเรือข้ามมาเกาะศรีชังตอนเที่ยงนะครับ ค่ะ
เจ็ดเมษายนเมื่อวานนี้มาถึงก็เช่ารถจักรยานยนต์
เพื่อจะขี่เที่ยวบนเกาะศรีชังเนี่ยฮะเป็นภาพที่เธอขี่จักรยานยนต์
คันนี้เช่าขี่เที่ยวโอ้โหคุณเข็มมาสอน แล้วโชคร้ายจริง
คือขี่ไปแล้วไปเจอกับนายรณกรไง อืม แล้วก็เป็นอย่างที่คุณ
มาสอนเล่ามาสักครู่อะค่ะไอ้รณกรก็เห็นเขาก็สวย
ชอบบอกเสพยามาด้วยใช่ไหมใช่เห็นบอกเสพยาไอซ์มาก่อนที่จะก่อเหตุ
แล้วก็นั่งอยู่แถวนั้นแล้วเห็นเขาสวยขี่จักรยานยนต์ผ่านอะไรแบบนี้
เออแล้วเขาก็คงจะไปเดินดูแถวนั้นอะไรพวกเนี้ยอืม
ไปขอจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วเขาไม่ยอมก็ไปเนี่ยไปทำร้ายเขาเลยนะครับ
ขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือเกาะลอยวันนี้นะครับ
เพราะว่าต้องส่งตัวไปดำเนินคดีต่อต้องส่งไปที่ศูนย์บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสอง ชาวโม่งชาวบ้านที่รู้ข่าวนี่โอ้โหมารอดูกันเยอะแยะไปหมด พากันตะโกนด่าทอสาบแช่ง ไม่พอใจ
ชาวเกาะศรีชังบอกว่านี่เป็นคดีสะเทือนขวัญคดีแรกบนเกาะศรีชัง ไม่เคยเกิดคดีข่มขืน หรือว่าฆ่าข่มขืนอะไรแบบนี้มาก่อน ใช่
แล้วทำกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยแบบนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหวาดกลัวมาก
แล้วอีกไม่กี่วันจะถึงช่วงท่องเที่ยวใหญ่เทศกาลสงคราน ค่ะ
เนี่ยฮะมารุมด่าทอสาบแช่งกันนะครับ พลโนตรีนันทชาติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับมอบหมายให้ภูมิกับการสพเกาะศรีชัง
รีบรายงานเรื่องนี้ไปยังสถานทูตเยอรมันโดยด่วนนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะ
เพราะว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่คนคนเดียวทำให้ประเทศไทยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งประเทศ
ใช่ดูสิ แล้วสื่อต่างชาติเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ย
ลงข่าวกันยกใหญ่ ครับ ใช่เขาเหมือนกับ เตือนนักท่องเที่ยวเลยนะ
ว่าถ้ามาเกาะเตาสมุยพัทยาฟูมูลพงันอะไรแบบนี้

แล้วทุกครั้งที่มีข่าวแบบนี้กับประเทศไทย
สื่อต่างชาติก็จะไปย้อนคดี

นับไปเลยว่ามีกี่คดีกี่คดีเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
โดยเฉพาะบนเกาะเตาก็อาจจะมีหลายคดีอะไรแบบนี้

แล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยประวัติก็ไม่ทำมาหากินอะไร
มาทำงานเก็บขยะกับเทศบาลได้สองเดือนแล้วก็ก่อเหตุเลยอะ
โหดมากนะไม่รู้ก่อคดีแบบนี้มากี่ครั้งกี่หนด้วยนะครับ